ในขณะที่ผู้นำของเบลเยี่ยมเองนะครับ
ก็บอกว่ารู้สึกกังวลมาเป็นเวลาพอสมควรแล้ว

และวันนี้ก็ได้เกิดขึ้นจริงๆแล้วครับ
ก็ได้ถูกลดลงครึ่งเสาบริเวณด้านหน้าสำนักงานใหญ่
ในกรุงบราเซลของเบลเยี่ยมนะครับ
เพื่อเป็นการไว้อาลัยหลังเกิดเหตุโจมตีในกรุงบรัสเซล
ท่ามกลางเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยโดยรอบอาคารอย่างเข้มงวด
ขณะที่บรรยากาศโดยรอบอาคารที่ทำการของคณะกรรมธิการยุโรปนะครับ
ซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟใต้ดินเมาบีกที่เกิดเหตุ
ระเบิดก็เต็มไปด้วยเจ้าหน้าที่ที่รักษาความปลอดภัย
ตรึงกำลังปิดทางเข้าออก
นายชาลมิเชลนายก รั ฐมนตรีของ เบลเยียมก็ได้ประณามการก่อเหตุใน Produit ce matin l'un
รั้งนี้ พร้อมกับยอมรับนะครับว่ามีความวิตก
ถึงการก่อเหตุก่อการร้ายในเบลเยี่ยม
และก็เกิดขึ้นจริงในวันนี้
ส่วนนายฟรองซัวโอลองประธานาธิบดีของฝรั่งเศส
ซึ่งเพิ่งเผชิญกับเหตุวินาศกรรมในกรุงปารีส
เมื่อปลายปีที่แล้วก็ออกมาแสดงความเสียใจ

พร้อมย้ำว่าเหตุก่อการร้ายที่เกิดขึ้นในเบลเยี่ยม
แสดงให้เห็นว่ายุโรปกำลังเป็นเป้าหมายหลักของการโจมตี
และเป็นเรื่องที่ประชาคมโลกต้องกังวล
ส่วนนายบารักษ์โอบามาประธานธิบดีสหรัฐ
ตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการเดินทางเยือนคิวบาร์
ก็ได้ออกมาประนามผู้ก่อเหตุที่โจมตี
ประชาชนผู้บริสุทธิ์และสหรัฐก็พร้อมที่จะสนับสนุนเบลเยี่ยม
ในกระบวนการต่างๆเพื่อให้ได้มาซึ่งความยุติธรรม
ด้านนายเดวิดแคมเมรอนนายกรัฐมนตรีอังกฤษ
ได้แสดงความเสียใจต่อชาวเบลเยี่ยม
และย้ำให้ทุกฝ่ายต่อต้านการก่อการร้าย
เพื่อยืนยันการก่อการร้ายจะไม่มีทางได้รับชัยชนะนะครับ
เช่นเดียวกับรัฐมนตรีมหาดไทยของเยอรมนี
ที่ตั้งข้อสังเกตว่าการเลือกสถานที่โจมตีเป็นสนามบินอนาชาติ
และสถานีรถไฟใต้ดินที่ใกล้กับสำนักงานของสหภาพยุโรป
แสดงให้เห็นถึงเป้าหมายของผู้ไม่หวังดีที่ไม่เพียงต้องการจะโจมตีเบลเยี่ยมเท่านั้น
แต่ยังหวังโจมตีเสรีภาพในยุโรปด้วย
ขณะที่พลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรีก็ได้ส่งสารแสดงความเสียใจ
ต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรวมถึงญาติและครอบครัวทั้งผู้บาดเจ็บและก็เสียชีวิต
โดยประเทศไทยก็ขอประนามการกระทำรุนแรงอย่างไร้เหตุผลต่อผู้บริสุทธิ์ครับ